แล้วค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ซุปเปอร์สตาร์สาวอย่างยายาอุรัสยา
เลิศไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนะคะเธอเดินทางไปร่วมงานเปิดตัวร้านหลุยวิตองซึ่งเป็นร้านใหม่นะคะ
งานนี้ได้มีการกระทบเหล่าเซเลบิตี้ชื่อดังฝั่งฮอลลีวูดเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวไทยที่จะเรียกได้ว่าโกอินเตอร์ไปไกลถึงฝั่งยุโรปแล้วก็คงไม่ผิดนักนะคะ
สำหรับนางเอกสาวยายาอุรัสยาล่าสุดค่ะเธอควงคู่ไปกับฟอร์ดกุลวิทย์
และมีโอกาสได้กระทบไหล่บรรดาเซเลบิตี้คนดังระดับโลกหลายต่อหลายคน
ที่มาในเดรสสีดำแต่ปังเวอร์ก็ต้องขอยกให้ช็อตนี้เลยนะคะที่สาวยาย่าเนี่ยถ่ายรูปร่วมเฟรมกับสองพ่อลูกซุปเปอร์สตาร์แห่งวงการฮอลลีวูดอย่างวิลสมิธ
นี่นี่ค่ะและนี่ก็คือลูกชายของเขานะคะเจเดนสมิธนั่นเองโอ้โหถ่ายรูปกันแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวแล้วก็เป็นกันเองสุดๆด้วย
ยายาเองก็ได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างชาติเยอะเหมือนกัน
ใช่แล้วล่ะค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาราไทยที่ประสบความสำเร็จในต่างแดนเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ